โอเคนะคะ

ว่าคุณผู้ชมอยากจะรู้เคล็ดลับที่เอ๊ะทำยังไง

ทำยังไงนะคะถามพี่ปุ๋ยเลยค่ะ

น้องคะ เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมว่าทำความเข้าใจกันนิดนึง
แต่เพิ่งมาทราบว่าเมื่อกี้นี้เช็คชื่อกันแล้ว

นี่คือเรื่องจริง เรื่องจริง
เปิดเผยเลยละกันนะคะว่าตอนนี้อายุห้าสิบห้าแล้ว

หลาย ๆ คนสามารถสวยได้สวยแบบสวยไม่ส่าง
ที่แบบว่า หลายๆคนทำได้จริง

เพราะปุ๋ยพิสูจน์แล้วจากกระเทยแก่คนหนึ่ง

ปัญหาของคนแก่คนสูงวัยต้องเจอแน่นอน
คือ ผิวแห้ง ผิว เหี่ยว ผิวหย่อน ผิว ย้วยผิวยาน ค่ะ อืม โอ้ยเหี้ยผิว แห้ง

ไอ้พวกเป็นริ้วรอยรับได้นะ
แต่แห้งนี่คุณขาแห้งมาก

สมัยก่อนขอภาพอีกทีหนึ่งนะคะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีมีหมด
เรื่องผิวว่าใช้ได้แล้วแต่หายใจไหวไหมฮะ

ริ้วรอยเกิดขึ้นกะฝ้ามาเลย
คนแก่เนี่ยจะมีเลยวัย จกกะมันเกิด ขึ้นแน่เออแล้วรู ขุม ขนกว้าง

ผู้ชายเนี่ยรูขุมขนหรือผิวมันจะหยาบกว่าผู้หญิง

ยังไม่พอค่ะขอบอก

เหี่ยวมากจนแทบจะโอ้โห อยากใส่เสื้อคอเต่า แต่วันนี้ขอ บอกอยาก เปิดถึง สะดือ ดูสิคะโอ๊ยเฮ้ยพี่ โอ้ไม่ต้องหรอกเปิดแค่นี้พอ เออคอ ตึงอะ

บลิ้งมันออกมาแบบนี้ให้หมดเลยเนี่ย

มันตึงอะ เฮ้ยพี่ เดี๋ยวหนูพูด โชว์ได้หมดเลย อย่ารูปนานเดี๋ยวเกิดอารมณ์ เอาอย่างนี้ ใช่ นุ้ยจ๋าถึง เราก็ผู้ชายคนนึงเหรอ

มาดูกันเลยดีกว่านะ ว่าวันนี้ถ้าเกิดหน้าสดๆเนี่ยหลายๆคนอาจจะว่า

ปีที่แล้วอะ สามร้อยหกสิบห้า

เกิดเขาเชิญเก้า เก้า เก้ารายการ

พี่ท็อปรู้ไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งคนเจอพี่ปุ๋ยบอกว่าล้างหน้าให้ดูหน่อย อยากจะ แล้วก็เอามือมาจับหน้า จริงๆ เมื่อเมื่อก่อน

ใครที่เรียกอีแก่แล้วเนี่ยนะคะ ขอบอกเลยค่ะ วันนี้อีแก่คนนี้ไม่ใช่แล้ว
ใบหน้าได้เด้งเด้งเด้งเด้งเด้งเด้งแบบนี้ริ้วรอยรอบดวงตาเป็นอย่างนี้นะฮะ
เพราะอะไรคะ เพราะปุ๋ยมีตัวดีค่ะมีอะไรบ้าง
สามารถช่วยได้นั่นคือไตรจีน่าตัวนี้ ซึ่งสามารถช่วยได้เพราะว่าในนี้เขามีเขามีมีอะไรบ้าง
ส่วนผสมที่แบบว่าเยอะมากแต่เอาตัวเอกเลยนะออกมาคือหนึ่ง
ยังไม่พออีกตัวหนึ่งซึ่งเหมาะสำหรับคนไทยและอากาศร้อนมาก
ไม่เคยมีร้อนชื้นนะคะ มีแต่ร้อนร้อนร้อนร้อนร้อนจนจะบ้า ตาย ร้อน แห้ง
ร้อนแห้งจนหน้าเนี่ยแผดเผาจนกากฝ้าเกิดขึ้น นั่นคือสารสกัดจากดอกเซลลารี่
แปลกมาก ดอกเงินเดือน เหรอฮะ ดอก salary นะฮะอืมดอกเงิน เดือนดอก salary
ยังไม่พอค่ะนะคะพี่ท็อปขาดูนะฮะเจ้าเซรั่มตัวนี้มันแตกต่างจากเซรั่มทั่วไป
ขออนุญาตเรียกพี่นะ เนี่ยมันเข้มข้นมากจนต้องอยู่ในรูปแบบของกระปุก ได้เลยค่ะน้องปุ๋ย
และเป็นเนื้อเนื้อเซรั่มแบบว่าต่างจากน้ำน้ำทั่วไปเห็นไหมคะมันไม่หยด
และเนื้อเซรั่มเนี่ยกลิ่นหอมละเอียดอ่อนนะ อ๋อใช่
เดี๋ยวใจเย็นๆ คือดิฉันเองเนี่ยนะคะมีปัญหาริ้วรอยตรงเนี่ยเนี่ยตรงขอบ เนี่ย รับ ตา
ไม่ต้องเลยเนี่ยคุณดูสิค่ะเนี่ยดิฉันรูดแบบนี้ได้หมดเลยเนี่ย

ทั้งหมดเลยและอย่าลืมนะคะคอด้วยนะคะที่สามารถช่วยคุณได้
แก่ตรงไหนก็ทาตรงนั้น ทาตรงนั้นสามารถ ได้ คุณ วุฒิพงษ์
เข้ามาส่งไลน์เข้ามาชมว่าพี่สวยมากเลยครับ

ให้เรียกเขาว่าพี่นิธิทัศน์ค่ะ
สมัยก่อนเลยนะ สมัยที่ยังเต้นเด็กๆเลยนะ
มาถึงวันนี้เลยดีกว่านะคะ หลายๆคนบอกว่า อยาก ได้ อยาก ได้แล้วพี่
แล้วก็วันนี้ก็ขอโปรโมชั่นแล้วก็สิทธิพิเศษมาโดยเฉพาะวันนี้
โอเคนะคะนะคะสำหรับทุกท่านเลยที่กำลังชมอยู่นะคะ
ขอบอกเลยว่าปกติเนี่ยราคามูลค่า หนึ่ง กระปุกแบบนี้ สองพันเก้าร้อย บาท
แต่วันนี้ยืนพื้นในราคา สองพันเก้าร้อย บาท แต่คุณจะได้ความพิเศษก็คือ
ถ้าคุณโทรไปที่หมายเลข หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด วันนี้
คุณจะได้รับทันทีเลยสองกระปุกแบบนี้
ในราคา สองพันเก้าร้อย บาทยังไม่พอ
พี่ขอมาให้พิเศษขั้นตอนแรกในการดูแลผิวหน้า

ขั้นตอนแรกในการดูแลผิวหน้านั่นคือการล้างหน้าที่ดี
ถ้าล้างหน้าให้สะอาดแล้วเราก็ไม่มีสิ่งตกค้างหน้า
คุณจะไม่ดำไม่ค้ำไม่เปื้อนและไม่มีสิ่งสกปรกอยู่บนใบหน้า
ฉันชอบคำนวณมูลค่าทั้งหมดนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท

คุณจะให้เรา เจ็ดพันเก้าร้อย เหรอฮะ

เซตนี้ทั้ง สาม ชิ้นนี้จาก เจ็ดพันเก้าร้อย เหลือเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาท
รีบโทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เฉพาะนะคะ
เฉพาะช่วงเวลานี้เพราะให้เพียงแค่ สามสิบสิทธิ์สามสิบสาย
เท่านั้น เพราะฉะนั้นต้องรีบโทรแล้วค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ

หลายคนบอกว่าตัวกระชากโฟมกระชากเครื่องสำอางเนี่ยดีมาก
มาดูกันดีกว่าไหมอันนี้คืออายไลเนอร์กันน้ำพิสูจน์กับใบหน้าอีแก่มาอีกเช่นกัน

ดูนะคะ นี่ลิปติกลิปติกที่จูบไม่หลุดนะฮะ
ยังไม่พอค่ะขอท้าให้ลองกับอันนี้

อันนี้ พี่ปากกา permanent เดี๋ยวไม่เอา

แก่คนนี้ยังสามารถคืนสภาพจากแก่

รีบโทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แล้วคุณได้รับเลยทันทีแบบนี้
ราคาเพียงแค่ สองพันเก้าร้อย บาท

เดี๋ยวโทรค่ะ เราลาไปโทรเลยนะ

ขอบคุณค่ะพี่ท็อป รีบโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ วันนี้เวลาของโอเคนะคะ หมดลงแล้วนะคะ เจอกันใหม่พฤหัสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้าพี่หมี พี่หมีโทรสิคะ

วันนี้เวลาของโอเคนะคะหมดลงแล้วนะคะ
เจอกันใหม่เพื่อนอาหารหน้าค่ะ

พี่มีพี่มีโทรสิค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป